ต่อเนื่องกับตำรวจเลยครับแต่อันนี้โอ้โหพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ
ดูแล้วมันเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆตำรวจสองนายจอดติดไฟแดงอยู่
บีเอ็มมาอย่างไวแล้วดูสิเป็นยังไงฮะ
เฉียดไปนิดเดียวคุณผู้ชมฮะตำรวจสายตรวจสนดอนเมืองสองนายเนี่ย
ก็จอดมอเตอร์ไซค์ติดอยู่ที่เลนขวานะฮะที่แยกวัดศรีกันพุทธสยาม
ถนนสงประพาแถวดอนเมืองจะรอเลี้ยวขวา ครับ
อันนี้เหตุเกิดสิบเก้ากรกฎาที่ผ่านมาแล้วก็มีเห็นไหมจะมีเก๋งทางขวาเนี่ย
จอดอยู่ด้านหน้าเหมือนกันคันหนึ่งรอเลี้ยวอยู่จังหวะนั้นครับ
มอเตอร์ไซค์ตำรวจเบี่ยงออกขวานิดเดียวโอ้โหแล้วบีเอ็มมา
มาด้วยความเร็วพุ่งเข้าไปฮะแต่เบี่ยงออกซ้ายนิดนิดครับ
ครับ วิทย์จะชนท้ายมอเตอร์ไซค์สายตรวจตำรวจไปนิดเดียว
แล้วก็ขับหนีไปเลยเอาตำรวจทำยังไงล่ะขี่ตามสิ
ขี่ตามไปบีบแตรเปิดไฟฉุกเฉินกะจะให้เนี่ย
เป็นภาพจากมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนะพยายามตามไปครับ
บีบแตรก็แล้วจะให้ บี เอ็ม คันนั้นจอดซะที
ไล่ไปไกลกว่าหนึ่งกิโลครับสุดท้ายคนขับ บี เอ็ม ยอมจอดข้างทาง
โอ้โหแล้วเขาว่ายังไงล่ะเขาบอกว่าอ๋อ
กำลังจะไปเต็นท์รถของรุ่นน้องซึ่งเป็นกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ
ค่ะ อ๋ อ เป็นกตตรสภ. ปากเกร็ด เขาอ้างแบบนี้นะ
แล้วเขาก็อ้างว่าไม่ทันเห็นเลยตำรวจไม่ทันเห็นว่ามีรถสายตรวจจอดติดไฟแดงอยู่
เขาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับเอาไปฟังตอนที่คนขับ บี เอ็ม คุยกับตำรวจหน่อย
เกี่ยวหรอ เป็นกกตอยู่ปากเกร็ด อ่า ไม่ไม่เห็นจริง เพราะพี่ไม่ได้จะใครจะแกล้งเรานะ พวกเดียวกันหมดนะ พี่ขับรถอะโอ้โห ผมไม่ ขอโทษที
เสียวแวบเลยอะ โทษที ผมเห็นหลังผม
เห็นหลังแล้วไอ้พี่ต้องชนแน่เลยผมขับผมเบี่ยงออกอะพี่ขนาดผมเบี่ยงออกพี่
เกี่ยวหลังผมอะ เออ เต็มเต็ม ขอโทษขอโทษ ไม่ใช่มันมันขอโทษกันไม่ได้พี่เรื่องแบบเนี้ย เกือบตาย
แต่ตำรวจบอกโอ้โหพี่ขับมาแบบนี้ผมเกือบตายนะ
ดีนะผมเห็นก่อนแล้วเบี่ยงออกหลบได้ทัน

สายตรวจก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ทีนี้ไอ้คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเราดูอยู่เนี่ยนะ
ตำรวจเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเห็นทีหลังนะพี่ปุ้ย
เขาบอกเขาก็ตกใจเหมือนกันไม่นึกว่าจะเฉียดขนาดนี้

เพราะว่าภาพจากกล้องติดหมวกเขาไม่เห็นไงฮะมุมนี้นะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้ครับ
ไว้เป็นหลักฐานติดตามตัวคนขับ บี เอ็ม มาสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอน ต่อไป โอ๊ย